นายพิชิตสุริยบุญอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านหนองไผ่ที่กรสิน
นายพิชิตบอกว่าโอ้โหช่วยผมหน่อยเถอะนะ
มีพวกแมลงเนี่ยตัวเล็กตัวน้อย
มันช้อนมันชัยอยู่ตามร่างกาย
ตามศีรษะตามผิวหนังเนี่ยเยอะแยะไปหมด
นะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะนายพิชิตนะครับ
ภาพที่เกิดขึ้นนะครับที่เขาบอกว่า
ทุกข์ทรมานเหลือเกิน
ตัวแมลงที่อยู่ที่ร่างกายเขาเนี่ยนะคะ
เขาเก็บไว้แบบในถุงยาอย่างนี้

จะได้ให้คุณหมอดูว่าเนี่ยมันมาอยู่ที่ผิวหนังที่ศีรษะ

ตอนนี้มีคนไปช่วยแล้วล่ะนะแต่เขาบอกเนี่ยโอ้โห

คือไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงไม่รู้จะทำยังไงกับร่างกายตัวเขาแล้วฮะ
เพราะว่านายพิชิตเนี่ยเป็นคนที่พิการนะครับ
คือขาขวานี่ขาดนี่ไปที่บ้านแล้วนะฮะ
ในอำเภอไปช่วยแล้วนะครับนายพิชิตนะครับ
ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย

นายพิชิตนี่ขาขวาขาดนะครับจากการประสบอุบัติเหตุนานหลายปีแล้ว
แต่เนี่ยเขาบอกตามศีรษะผมนี่นะตามร่างกายด้วยนี่ฮะ
หลังคอก็มีท่านนายอำเภอ นอกจากมีผงมีแผลอะไรแล้วเนี่ย
มันมีตัวแมลงเนี่ยมันช้อนมันชัยเต็มไปหมด
เห็นไหมศีรษะก็มี เนี่ย เต็มเลยค่ะ นี่ไง
ออกมาเองหรือยังไง หรือมันอะไรยังไงเนี่ยฮะ
โอ้โหตามแขนตามขาตามลำตัวนะครับ
เพราะว่าเขามีผิวหนังแล้วก็มีพวกแผลตามผิวหนังตามศีรษะเต็มไปหมดเลยไง
เนี่ยจับใส่ถุงจับใส่ถุงเนี่ยซองยาเนี่ยเห็นไหม
นี่ถอดเสื้อเต็มไปหมด คือมันออกมาไม่หมดไม่หมดสักทีฮะ

เนี่ยโอ้โห ยิ่งกลางคืนเนี่ยเขาบอกยิ่งคัน
แล้วแมลงเนี่ยมันมุดออกมาจากร่างกายเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมด
ทรมานมากนะครับก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ไป
ที่ได้นอนแต่ละมื้อ มื้อละห้าหกทุ่ม เวลามันกัดแต่ว่ามันก็บ่ได้กัดแห้งนะครับแต่ว่ามันก็ตุกความนะครับแขน
นี่ฮะท่านนายอำเภอเมืองกาลสินในอำเภอสมเจตเต็มมงคลเนี่ย
ท่านบอกว่าแม่คือแมลงมันจะออกมาจากร่างกายคนเนี่ยเหรอ
มันก็ต้องมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งสินะฮะ
ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโพนเนี่ย

ก็พบว่านายพิชิตเนี่ยนะฮะคันตามเนื้อตามตัวเนี่ย
เกิดอาการนี้มาตั้งแต่วันที่หกธันวาคมปีที่แล้วนะฮะ
ถามว่ามันเกิดจากอะไรก็เกิดจากการมีแผลตามผิวหนังนะฮะ
ซึ่งแมลงเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง
ที่ตรวจดูเนี่ยทั้งเห็บก็มีไรก็มีตัวโลนก็มี
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสภาพบ้านก่อน ที่นอนหมอนมุ้งเสือ ตามบ้านเนี่ย
เจ้าที่สาธารณสุขบอกต้องขอตรวจดูหน่อยนะฮะ
คือพอดูแล้วเนี่ยพบว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากสภาพสิ่งแวดล้อมภายในบ้านด้วย
ใช่คือส่วนหนึ่งตามตัวมีแผลแล้วก็สภาพแวดล้อมในบ้านตามที่นอนตามพื้นมันมีแมลง ถูกต้อง
แล้วพอตัวเป็นแผลแล้วมีแมลงบางทีแมลงมันไปเกาะ
ใช่ มันไม่ได้ออกมาจากตัวเขานะแต่คือแมลงมันอยู่ภายนอกอะค่ะ
ที่พี่พิชิตบอกโอ้โหท่านนายอำเภอกลางคืนนี่ยิ่งเยอะก็กลางคืนก็นอนไง
ใช่ไหมฮะอ่าอยู่ตามที่นอนอยู่ตามเสือตามอะไรในบ้านเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็เยอะกว่ากลางวันที่พี่เขายังเคลื่อนย้ายไปมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พาไปรักษาแล้วนะ
ก็คือรักษาเรื่องของอาการแผลอาการโรคผิวหนังต่างนะ
แล้วก็มาจัดเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในบ้านทีนี้ ดีขึ้นแน่นอนเจ้าหน้าที่บอกนะฮะ